กำลังใจแพท เยอะ มากเยอะ มากเยอะ มากจริงๆแพทแพท เยอะ มาก อันเนี้ยแพทก็จะได้เห็นอีกด้านหนึ่ง
ในขณะที่เรามีสถานการณ์อะไรที่มันอ่อนไหวแบบนี้
กำลังใจที่ปกติเราอาจจะไม่ได้เห็นเยอะขนาดนี้
มันท่วมท้นเยอะมาก แล้วแพ ททำถูกต้องแล้วเยอะ มากจริงๆ
อย่าหวั่นไหวกับอะไรที่เกิดขึ้น มอง แค่เป้าหมายของเรา ไม่หวั่นไหว
คือเราและลูกต้องมีชีวิตที่ดี
สุดท้ายแล้วแค่อย่าหวั่นไหว
ไปกับอะไรก็ตามเราไม่ได้พูดถึงใครอะไรยังไงกับ

ต้องมองว่าจุดมุ่งหมายในเป้าหมายชีวิตเราคืออะไร
ตอนนี้ของแพทย์ก็คือครอบครัว
ใช่ และโดยเฉพาะ น้องเพราะฉะนั้นก็